ความช่วยเหลือแล้วกันนะมีทั้งข้าวของมีทั้งกับข้าวมีทั้งที่อยู่อาศัยไปแล้ว
กำลังใจล่ะกำลังใจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ
วันนี้เรามีรุ่นใหญ่นะคะถึงสองครอบครัวมาให้กำลังใจด้วย
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็อยากจะแชร์สิ่งดีแบบนี้นะคะไปที่บ้านแรกดีกว่า
บ้านของพี่แซมยุระนันนั่นเองเจ้าตัวนะคะได้โพสต์คลิปวิดีโอค่ะ
นี่เป็นคลิปนี้เลยขณะที่นั่งร้องเพลงกับภรรยานี่แหละ
แล้วก็ลูกชายก็เล่นกีต้ากันไปบรรยากาศดูซะหน่อยค่ะ
ก็เป็นริมชายหาดแบบสบายอันนี้บอกไว้ก่อนนะอย่าดราม่านะ
อันนี้เป็นคลิปเก่าค่ะแล้วก็เอามาลงตอนนี้นะคะ
พี่แซมเนี่ยเขียนข้อความไว้ว่าส่งรอยยิ้มแล้วก็เสียงเพลงให้กำลังใจทุกๆคนนะครับ
รอบตัวเนี่ยมีแต่เรื่องเศร้าใจแล้วก็ยังมองไม่เห็นแสงสว่างสักที
ให้ความสำคัญกับคนที่เรารักให้มากนะครับเราจะผ่านมันไปด้วยกัน
แฟนคลับค่ะเข้ามาคอมเมนต์โอ้โหส่งพลังบวกถึงกันเลยนะคะ
ส่งให้กับใต้ โพสต์ มากมายเลยนี่นี่ อยากลองฟังพี่แซมเขาร้องเพลงนะ ฟัง เสียงเนาะ อะ ลูกแกหล่อ เนาะอืมอะไปฟังคลิป เต็มๆเนาะ ค่ะ ที่แห่งนี้ยังมีรักอยู่ คอยรับรู้และคอยเข้า
ใจ แม้ข้างนอกจะเป็นอย่างไร
จะร้อนจะหนาวแค่ไหน ก็ไม่สำคัญ
โอ้โหเป็นยังไงนะคะไม่ให้แฟนคอมเมนต์พลังบวกได้ยังไง
ก็ดูหน้าหล่อพี่แซมแล้วดูบรรยากาศ
ขอโทษนะคะมองเลยไปถึงลูกชายเลยค่ะ
ใช่ลูกชายหล่อมากนะคะน้องแมมโม่ค่ะแล้วคือจริงพี่แซมเขาเป็นนักร้องมาก่อนนะ

บ้านนี้ว่าเสียงดีแล้วไปดูอีกบ้านหนึ่งดีกว่าไหม

เรียกว่าเป็นบ้านที่ชื่นชอบเสียงเพลงมากเลยบ้านนี้กิจกรรมเยอะทีเดียวนะคะ
แล้วก็ชอบเล่นดนตรีกันบ่อยค่ะครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน
กวางเนี่ยขอจับกีต้านะร้องเพลงเอง
ส่งกำลังใจดีให้กับแฟนคลับเลยค่ะ
ไปฟังเสียงเพราะจากพี่กวางกันค่ะ

รอยยิ้ม ให้เธอเรื่อยไป ข้างในจะร้อนจะรน มองมนทนทุกข์เพียงใด ยังอยากจะยิ้มให้เธออย่างนี้ โอ้โ ห สุด ยอด โอ้โ ฮ สุดยอด เลยนะคะ
ในวันที่เราแบบว่าเครียดเนาะฟังเพลงนี้ก็จะพอสบายใจขึ้นมาบ้าง
คนกดไลค์คนกดคอมเมนต์เยอะเลยค่ะ
คือต้องเล่าให้ฟังนะคะว่าพี่กวางกระมวลชนกเป็นนักร้องมาก่อนด้วยนะ
ออกอัลบั้มด้วยนะคะแล้วส่วนตัวเนี่ยเคยไปทำสกรูปสบายดีหรือเปล่าไง
คือจะบอกว่าคือพี่กวางมีแฟนคลับรุ่นลูกรุ่นหลังเนี่ยเยอะมากจริง
ไม่ใช่แค่รุ่นเดียวกันรุ่นหลานก็รักเหรอ
ใช่นี่ไงที่ส่งรูปกูลงกุหลาบให้เนี่ยค่ะ

คือเขาดังมากนะคะดังข้ามยุคข้ามสมัยจริงเนาะ